และนอกจากนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งไอเดีย

คุณนี่ก็ตื่นเต้นไม่จริงใจเลย จริงใจคุณดูหน้าฉันสิจริงใจ มาก อีกทีสิ ดูความจริงใจ
ไหนไอเดียมันเป็นยังไงว่ามาไอเดียที่ผมจะพาไปเป็นร้านส้มตำเขาบอก
ว่าไปทานส้มตำมันเผ็ดมันร้อนอากาศยิ่งร้อนโอ้โหคนยิ่งกินยิ่งร้อนกันไปใหญ่เพราะฉะนั้นต้องหาอะไรที่มันเย็นเย็นคูเพราะฉะนั้นเลยเกิดไอ
เดียที่มันแบบสร้างความเย็นเห็นไหม นี่ คอมเพรสเซอร์แอร์ ติดผิดที่หรือเปล่าครับ ฮะ นี่มันแอร์ มันจะร้อนนะคุณมันไม่เย็นนะ ปกติเขาต้องหันออกด้านนอกอาคารนะคะเพราะว่ามันจะระบายความร้อน
เคยเห็นแต่แบบติดแทนเป็นทีวี
แล้วมันจะเย็นยังไงคุณว่า คุณให้นั่งดู
เขาไม่ได้พ่นความร้อนออกมา

ก็เป็นการเอามาปรับเปลี่ยนกันนี่แหละครับ

ช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
โอ้โห คนที่เขาเข้าไปตกกระจาย
นึกว่าเจ้าของร้านติดแอร์ผิดที่ ไม่ใช่นะครับ
เดียของเขาเขานำคอมเพสเซอร์แอร์มาพ่นน้ำที่มันเย็นออกมา
มา เป็นไอเย็นออกมา อารมณ์คล้ายๆแบบนั้นครับ นายกฤษดายศถาวรเจ้าของร้านและเจ้าของไอเดียบอกว่าทำมาได้ประมาณหนึ่ง เหมือนพัดลมไอน้ำอย่างนี้

โอ้โหได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี

เพราะว่าแอร์พ่นออกมาเนี่ยมีน้ำปุ๊บ
เย็นใส่หน้าเหมือนมีคนมาพ่มน้ำใส่หน้าตลอดเวลา

แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบละอองน้ำเบาใช่ไหม
นี่คือจำนวนน้ำคือแอ่งน้ำที่เขาจะใช้ดูดน้ำขึ้นไป
ดูดน้ำขึ้นไปแล้วก็พ่นพ่นพ่นออกมานี่ไง

เข้ามาวัดอุณหภูมิด้วยนะว่าในร้านมันเย็นเท่าไห

อุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียส

สิบห้านี่เย็นกว่าแอร์อีกนะคุณ

แต่ว่าไอเดียนี้ดีมากเลยนะ

ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองหาวิธีการทำกันดูนะคุณผู้ชม

เขาบอกว่าวิธีนี้นะครับทำมาเนี่ยโอ้โหใช้เงินในการปรับปรุงประมาณหกหมื่นบาท

ใช่ถ้าแอร์ตัวเดียวนี่ก็หลายสามสี่หมื่นแล้วนะ

แบบนี้นี่ไม่ต้องปิดกระจกกั้นนะ

นี่สิมีถังลองน้ำด้วย
ตอนแรกก็หยดลงมาใส่หัวลูกค้า